แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ลองไปทานกับไข่ปิ้งระดับตำนานที่อายุทยาครับ

ถ้าไปเที่ยวแถวอายุทยาลองไปทานกันดูกับร้านนี้ของคุณลุงเกียรติฮะ
ใครก็รู้จักกันดีเพราะแกเนี่ยเร่ขายแบบนี้ครับ

ไข่ปิ้งของแกเนี่ยมีให้เลือกสามระดับ

และเสิร์ฟมาเนี่ยมีน้ำจิ้มรสเด็ดของเขาเป็นสูตรเฉพาะด้วยนะ

แล้วคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยนะโอ้โหบอกเลยว่ามาคอมเมนต์กันเยอะ
คนบอกว่าเคยกินตั้งแต่สมัยเรียนตอนนี้โตแล้วก็ยังต้องกลับไปกิน
แล้วเขาจะขายอยู่นะคุณลุงเนี่ยจะแบกขายหาบขายในบึงพระราม
ลองไปกันดูเพราะว่าคนยุธยาเขารู้กันดี
ลองไปหาแล้วไม่เจอก็ลองถามคนแถวนั้นดู
ต้องขอขอบคุณคนที่เขามารีวิวด้วยที่ใช้ชื่อว่า
เขาบอกว่าเธอไปเจอเนี่ยตรงจุดที่เขาขายตรงวิทยาลัยอาชีวะอายุทยา
เปิดขายตอนเจ็ดโมงเช้าอาจจะยาวไป
หรือว่าจนกว่าของจะหมดก็ลองไปหาทานกันดูนะครับ
ในคอมเมนต์บอกไข่ตานีคือที่สุด
แสดงว่าชอบแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ